คุณผู้ชายครับขนาดนั้นสำคัญชะไหนนะฮะ
ยังคนมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะครับ
ผู้ชายคนนี้น่ะทำงานก่อสร้าง
ให้เพื่อนฉีดให้เฮ้ยเพื่อนได้วิชามาจากไหนในคุกครับ

โร่ไปหากันจอมพลังครับ
โพสต์บอกว่าหนุ่มใหญ่อวัยวะเพศบวมเจ็บสุดทรมานใกล้เน่า
หลังเห็นเพื่อนฉีดสารเพิ่มความใหญ่แล้วอยากทำบ้าง
แต่เมื่อให้เพื่อนฉีดเกิดอักเสบผิดรูปอยากได้ที่รักษาด่วน
กันจอมพลังพาผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดแล้วนะ
อายุห้าสิบเอ็ดแล้วไปโรงพยาบาลศัลยกรรมความงามแห่งหนึ่ง
ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจอาการแล้วก็วางแนวทางการรักษานะครับ
ผู้เสียหายเปิดใจด้วยใบหน้าเศร้าหมอง
บอกว่าผมอยากจะเพิ่มขนาดครับ
เพราะว่าเพื่อนได้วิชาฉีดยาขยายน้องชายจนสาวหลงจากในคุก
แต่หลังจากเพื่อนฉีดให้คุณผู้ชมครับมันเกิดผลข้างเคียง
ตอนนี้ไอ้ใช้งานแบบปกติยังใช้ไม่ค่อยได้เลยครับ มันมันมันก็เจ็บเหมือนเข็มแทงนะครับ แต่ว่าตอนที่มันเจ็บจริงๆ คือมันได้อาทิตย์หนึ่ง มันเริ่มบวมแล้วมันจะรัดเหมือน มันมันบวมออกไปข้างล่างบ้างข้างบน
มั่งทั้งข้างมั่งครับตั้งแต่ฉีดมาผมก็ไม่กล้าเลยครับมันแบบมันบวมครับ ตั้งแต่ครั้งแรกนี่มันผิดรูปตั้งแต่ตอนแรกเลย ครับผิดรูปตั้งแต่ตอนฉีดทีแรกแต่ว่ามันไม่เยอะครับ มันจะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็บวมขึ้นบวมขึ้น
ตรงที่มันบวมมันไม่ใช่บวมตรงที่เขาฉีดนะครับ

เขาบอกว่ายาไหลไป
คุณผู้ชมครับจริงผู้เสียหายก่อนจะไปหาคุณกันจอมพลังเนี่ยนะ
เขาไปโรงพยาบาลมาแล้วสามแห่ง
ได้รับแค่ยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบ
หมอบางแห่งบอกว่าคุณรักษาได้นะ
แต่มันต้องผ่าตัดเอาของเหลวออกที่คุณฉีดเข้าไป

แกบอกแกไม่มีเงินล็อกทำงานก่อสร้างรายวันอะเนาะ
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการฉีดสารแปลกปลอมเข้าสู่อวัยวะ
ทำให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงแล้วก็อาจจะเน่าได้
การรักษาอาจจะต้องผ่าตัดแต่ขึ้นอยู่กับความเสียหายครับ
นอกจากนี้ยังกระทบไปถึงคู่ด้วยนะ

นอกจากจะเจ็บจากไอ้ขนาดแล้วเนี่ยอาจจะรับเชื้อ
จากการอักเสบของอีกฝ่ายด้วยครับ
ผึ้งยูนิซันนะครับฉีดด้วยทีซีไมซินนะครับ
ฉีดด้วยน้ำมันมะกอกฉีดซิลิโคนเหลวเข้าไป
พวกนี้ส่วนใหญ่นะครับฉีดไปไม่กี่วัน
มีปัญหาบวมแดงนะครับบางคนถึงขั้นเน่านะครับ
ที่จะต้องมาตัดทิ้งนะครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วนะครับ

เพียงแต่ว่าอย่าพยายามเขาเรียกว่าแก้ไขด้วยตัวเอง
บางคนเนี่ยนะครับมันบวมจนขั้นแบบปัสสาวะไม่ได้นะครับ
ก็ไปผ่าเปิดหัวเอาเองทีนี้ผ่าเองเปิดหัวเองนะครับ
ก็เน่านะครับทีนี้พอเน่าก็ลาม
พอลามเสร็จก็อายพออายเสร็จก็ไม่รู้จะทำยังไง
ทีนี้เงินก็ไม่มีไปหาหมอก็อาย
เขาเรียกว่าภรรยาก็ด่าอีกเพราะฉะนั้นหลายอย่างนี้นะครับ
ในกรณีถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเพิ่มขนาดนะครับแนะนำปรึกษาแพทย์ อ่า

กรณีนี้โรงพยาบาลสรุปแนวทางการรักษา
บอกว่าจะช่วยรักษาฟรีให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายโอ้โชคดีจริงนะ
ส่วนประเด็นการฉีดสารขยายขนาด
เพราะว่าสารที่ฉีดเข้าไปส่วนใหญ่เป็นยารักษาแผลภายนอก
เมื่อฉีดเข้าไปแล้วย่อมเกิดปฏิกิริยา

บอกหากไม่อยากตัดอย่าไปเชื่อลองดูหน่อยไหม
ต้นเป็นอะไรอะ

เลิกซะเถอะนะ เพราะเลิกแล้ว
ฟิตสตาร์ทติดง่าย

ฟิตสตาร์ทติดง่ายก็พอไม่ต้องให้มันใหญ่หรอก
ก็เป็นคำเตือนจากหมอแหลปนะคะ ครับ